วัวกันหน่อยโคโคหาย ตกใจโคหายไปตามหากันโอ้โหลำบากเราอีก
สุดท้ายโอ้โหเจอแล้วตกใจสุดๆเลยครับ
ณที่นี่เป็นบ้านน้ำจวงครับหมู่สิบสามตำบลหัวภาคอำเภอชาติการ
จังหวัดพิษณุโลกครับ จะพาทุกคนไปดู งูกินวัวนะครับ
ในสถานที่แห่งนี้นะครับเป็น เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า
ของบ้านน้ำจวงนะครับ อันนี้แถวนี้จะเป็นป่า
ที่เขาเลี้ยงวัวกันนะครับ คือมีวัว ที่สูญหายไปได้สองวัน
แล้วมาตามหาไม่เจอแล้วก็มาดูร่องรอยเห็นอยู่ตามร่องรอยไปดูนะครับ
เจอสิ่งนี้นะครับ ทุกคนลองมองลงไปว่า
เป็นอะไรครับ งูยักษ์ขนาดใหญ่มาก
โอ้โหมาแล้วรู้แล้วสาเหตุทำไมวัวหาย
หมู่ สิบสาม ตำบลหัว ฟากอำเภอ ชะกาจ จังหวัด พิษณุโลกครับ จะ พาทุกคนเพราะ ว่า เนี่ย ครับโดนงูงูกินเข้าไปทั้ง ตัว เลยครับ
มือบไปเลยเหรอ เขมือบเข้าไปอย่างเงี้ยครับ
น่าตกอกตกใจนะ วัวทั้งตัวแล้ววัวอายุเท่าไหร่ ในสถานที่แห่งนี้นะครับเป็นเขต
สี่ปีคุณนึกภาพดิมันจะตัวใหญ่ขนาดไหน
ก็ประมาณเนี้ย แล้วงูมันต้องตัวใหญ่ขนาดไหนอะ
เขาบอกว่างูเนี่ยน่าจะมีขนาดความยาวอยู่ที่สี่ถึงห้าเมตร
ใช่ไหมมันต้องใหญ่มากอะ ถ้าถ้ากินวัวเข้าไปทั้งตัวได้เนี่ย
ผมว่า ห้าถึงหก เมตรน่าจะเป็นไปได้ ใช่ไหม นะ
แล้วเขาคาดว่างูตัวนี้มันหิวกระหายมากไม่มีอาหารตกถึงท้อง
มันเจอวัวมันก็ลัดแล้วมันก็กินเข้าไปทั้งตัวอย่างนั้น
พอกินเข้าไปแล้วมันไม่ได้ตายโดยทันที
เรื่องของเรื่องวัวมันอืดอยู่ในท้องงู มันไม่มันไม่ย่อยอะเนาะ
มันไม่มันมันอาจจะย่อยได้ไม่ดีหรือมันมีแก๊ส
มันตัวใหญ่ต้องใช้ เออมันใหญ่ไปแล้วแก๊สมันเยอะเกินไป
ทำให้งูเนี่ยมันระเบิดตัวเองตาย จริงๆแก๊สอยู่ในนั้นเยอะ มันปุ้ง
มันแล้วตัวแตกตายไปเลยอะ เหมือนกินแล้วท้องแตกตายอะ
เออ แล้วเหตุการณ์นี้เกิดที่ไหนที่อำเภอชาติตระการจังหวัดพิษณุโลกครับ เออ
คุณดูดิตัวมันขยายเท่าวัวแล้วมันก็พุงแตกอะ
เนี่ยครับโอ้โห เห็นแล้ว น่ากลัว คือชาวบ้านเขาบอกว่าอย่างนี้ เพราะเกินกำลัง มันอะเนาะ
แถวนั้นน่ะสัตว์เลี้ยงหายบ่อย แล้วพอมาเจออีกทีก็คือวัวที่หายไปน่ะ หรอ
อายุสี่ปีมันมันโดนกินเข้าไปแล้วอะ คนที่ถ่ายไว้เนี่ยนะครับก็คือนายนิรันดร์ลีวัฒนกุลนะครับ
เป็นประธานกลุ่มท่องเที่ยวในชุมชนบ้านน้ำจวง โอ้โหก็ช่วยกันกับชาวบ้านตามล่าหาวัวแหละ
เพราะว่าวัวมันโอ้โห ก็ราคาแพงนะอายุตั้ง สี่ ปีอะ สุดท้าย อย่างที่เห็นโอ้โห นะ อา จ้ะ ใช่ ๆ วัวค่ะอะ ตกอกใจ ไม่รอดทั้งคู่ นะคะอะเอางี้แล้วกันคุณผู้ชม